คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับรายการนี้ได้
รายการข้อมูล
คือมีหมูหวานอยู่ในตู้เย็น และมีบะหมี่อยู่ในบ้าน อืม เออ
ทำเลี้ยงเพื่อน แค่นั้นเองในส่วนของบะหมี่หมูหวาน ก็คิดเอ้ยขายได้นี่หว่าแค่นั้นเองเลย ครับ
สวัสดีแฟนๆเล่าเส้นเป็นเรื่องทั่วประเทศไทยทุกคนนะคะ

ก็ได้เวลาตามหาเมนูเส้นอนาชาติ
หน้าตาดีและมีเรื่องเล่าไปกับเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์

เราได้พาคุณผู้ชมไปพบกับที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติเพื่อสุขภาพ
เมนูเส้นมังสวิรัติแบบไทยๆ เสิร์ฟด้วยผักเคียงออร์แกนิกนานาชนิด
และในวันนี้ค่ะนักเล่าเส้นของเราก็ยังคงออนทัวร์กันอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ว่าแล้วก็ขอปักหมุดกันสักนิด ก็เดินทางในเมืองใหญ่ที่การจราจรหนาแน่นขนาดนี้
คงต้องมีตัวช่วยกันสักหน่อยเพื่อไปให้ถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้อง
และทันเวลานัดหมาย แต่เดินทางในช่วง prime time ก็ต้องขับขี่อย่างมีสติ
และระมัดระวังด้วยนะคะเพราะรถบนท้องถนนจะเยอะเป็นพิเศษ
แต่เรื่องความปลอดภัยกับคุณน็อตนั้นหายห่วง เพราะสี่ล้อคู่ใจคันนี้เขามีระบบเสริมความปลอดภัยอัจฉริยะ
กรณีที่รถเคลื่อนที่เข้าใกล้รถคันหน้ามากเกินไป ระบบจะทำการเตือนและช่วยชะลอความเร็วค่ะ
แม้เดินทางมาถึง location ได้ทันเวลาจริงๆด้วยนะคะคุณน็อต แบบนี้ได้เวลาค้นหาเมนูเส้นอนาชาติกันแล้วสิคะเนี่ย
ว่าแล้วก็ไปชมตัวอย่างเรียกน้ำย่อยกันหน่อยแล้วกันเนอะ
โดยในวันนี้นะคะเราจะออนทัวร์ไปค้นหาที่มาและเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติกันที่ย่านสีลมค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมจะได้พบกับเมนูเส้นราคาหลักสิบบาทไปจนถึงราคาหลักพันบาท
เริ่มต้นด้วยบะหมี่หมูหวานต้มยำไข่ออนเซนบะหมี่แห้งเส้นเหนียวนุ่มราดด้วยหมูหวานสูตรปักใต้
ที่รับประกันความนัวแบบไม่ง้อเครื่องปรุงจากร้านก๋วยเตี๋ยวหมู
หมู up level กับเมนูเส้นหลักร้อยในเทศกาลเฝอกับเฝอสไตล์เวียดนามจากฝีมือสุดยอดเชฟใหญ่ แห่งห้องอาหารเทียนดอง โรงแรมดุสิตธานี
และปิดท้ายด้วยเมนูเส้นหลักพันกับความยิ่งใหญ่ของบะหมี่จอมพลที่รังสรรค์จากบะหมี่เส้นสดแบบจีนโบราณและห้าวัตถุดิบระดับขุนพลที่ภัตตาคารเชียงการิล่า
เรียกว่าแต่ละเมนูเส้นวันนี้มีให้เลือกชมเลือกชิมกันอย่างตามชอบใจ
จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับมาเอาใจคนเมืองกันบ้างนะครับ
เราจะมาออนทัวร์กันที่ใจกลางกรุงเทพย่านธุรกิจ
นั่นก็คือถนนศรีลมนั่นเองนะครับผม
วันนี้เนี่ยนอกจากจะมีเมนูเส้นที่หลากหลายนะครับ
เรายังมีราคาที่หลากหลายด้วย
เริ่มตั้งแต่ราคาหลักสิบหลักร้อยจนไปถึงหลักพันเลยทีเดียว
เรื่องราวของวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เริ่มต้นออนทัวร์ร้านแรกนะครับกับร้านเส้นหลักสิบครับ
กับเมนูบะหมี่หมูหวานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมู
เรื่องราวของเมนูนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่กรณ์ สวัสดีครับผมนี่พี่ กรณ์เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมู อ้าวคุณนัทสวัสดี ครับผม ครับสวัสดีครับใช่ครับผม
ไม่ต้องถามชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูด้วยใช่ไหม จุด ก๋วยเตี๋ยวหมู ใช่ครับ
เริ่มต้นของการเปิดร้านนี้เกิดขึ้นได้ไงครับ คือเมื่อก่อนทำ
ฟิศมาก่อนทำสักจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไร
เป็นของตัวเองนะครับด้วยความที่ผมเองเนี่ยชอบทาน
ก๋วยเตี๋ยว วันหนึ่งก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อน ชอบทานก๋วยเตี๋ยว
อน ครับ อาหารแล้วก็เพื่อนเป็นคนชอบทำอาหาร อืม เอ๊ะเรา
ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะเราลองมาทำร้าน
ดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยว ก็เลยเอาเลยทำเลย
ใช่ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยแต่ตอนที่เป็น

หมูหวาน คือมี เมนูนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ

หมูหวาน ก็คิดเอ้ยขายได้นี่หว่าครับ

แสดงว่า ไม่อร่อยหรือเปล่า ไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่า

ดูสิอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็

อะไรประมาณนี้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของบะหมี่หมูหวานนะ ต้มยำ
คือหมูหมูเนี่ยด้วยความที่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเราอยากให้ก๋วยเตี๋ยวเราเป็นเอกลักษณ์
เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่เราเราพยายามอย่างมากก็คือว่าวัตถุดิบเนี่ยต้องดีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหมูเอยหรือว่าเครื่องต้มยำเนี่ยถั่วพริกหรือว่ากระเทียมเจียวอะไรพวกนี้
เราทำวันต่อวันเลยครับ ครับเพราะว่าเวลาทานอะไรคือจะรู้รสชาติว่าโอเคนี่คือของใหม่ มันหอมแน่นอน
หมูหมูนะครับผมเริ่มจาก บะหมี่ก่อนเลย เริ่มจากบะหมี่ก่อน
ขอดูหน่อยบะหมี่ บะหมี่ของทางร้านเราพิเศษยังไง ได้ได้ครับ โอเคครับคือลักษณะของของเราคือแป้งเราจะน้อย เวลาเราเราลวก อ่าฮะ
ต้องพยายามให้มันให้มันฟูอะฮะ
เพราะว่าจุดเด่นของบะหมี่ของเราก็คือว่าต้องไม่อมน้

เราก็ต้องทำในรูปแบบของบะหมี่ที่ลวกได้เร็วอะครับ
เกตก็ดูว่าเส้นมันจะเล็กกว่าปกตินิดนึง

แล้วก็จะใช้ส่วนผสมของไข่เยอะกว่า

ครับผม หมู หวานครับผมหมูหวานหมูหวานนี่ยังไงความพิเศษของมัน
หมูหวานเนี่ยสูตรของเราเนี่ยเราใช้หมู
ส่วนของที่เป็นหมูเนื้อแดงกับหมูสามชั้นนะฮะ
ใช้สามชั้นกับเนื้อแดงผสมกัน ใช่ครับใช่แล้วก็
ปรุงด้วยเครื่องปรุงรสที่เป็นสูตรของร้าน

น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวเพื่อความหอมในการเคี่ยว
คือปกติน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดเนี่ย
เวลามันโดนความร้อนมันหอมอยู่แล้วใช่ครับ มันจะหอมขึ้นมา
บอกว่าหมูหวานนี่ต้องเป็นสูตรแบบสูตรทางภาคใต้ด้วย
อ่าใช่ครับใช่ แต่ว่า อ่า คือผมเป็นคนใต้ครับ ทำไมอะทำไมต้องเป็น สูตรภาคใต้อะอ๋อ
สำหรับหมูหวานของร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมูก็มีความพิเศษและแตกต่างจากหมูหวานที่อื่นๆค่ะ
ตรงที่ทางร้านจะเลือกใช้หมูสามชั้นและหมูเนื้อแดงมาผสมกัน
ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อจะให้ได้หมูหวานที่มีเนื้อนุ่มไม่แข็งกระด้างจนเกินไป
และจะให้อร่อยจับใจก็ต้องปรุงรสชาติให้กลมกล่อม
ด้วยน้ำตาลสายน้ำตาลมะพร้าวซีอิ๊วเกลือและน้ำมันหอยแค่นี้ยังไม่พอนะคะ
ยังต้องเคี่ยวไว้นานกว่าสามชั่วโมงเพื่อให้เครื่องปรุงทั้งหมดซึมลึกเข้าถึงเนื้อหมู
แม้ก็กว่าจะได้หมูหวานสูตรปักใต้ในสไตล์ก๋วยเตี๋ยวหมูหมูนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ
น้ำซุปล่ะน้ำซุปน้ำซุปเนี่ยใช้กระดูกเล้งอะครับ
เล้งนะฮะ แล้วก็ใส่เครื่องเทศต่างๆลงไปด้วย ใช่ครับ
ลูกชิ้นมีอะไรบ้างอันนี้มีอะไร ก็จะมีเกี้ยวปลาแล้วก็มีสันสันนอกนะครับ
สันนอกนะฮะ หมักแล้วก็เราสไลด์บางนะครับ เป็นหมักนิดหน่อย
แล้วก็อือกล้วยแล้วก็หมู สับ หมูก้อน ตรงนี้ก็เป็นเครื่องปรุงต่างต่าง
ต่างเห็นมีไข่ออนเซนด้วย ถูกต้องครับ
ทำไมต้องใส่ไข่ออนเซนลงไปอะคือเมื่อก่อนเป็นไข่ต้มอืม
แต่ไข่ต้มเนี่ยพอกินกับต้มยำแล้วเนี่ยด้วย
ครับมีรสชาติเหมือนกันก็คือน้ำยำตัวนี้น้ำยำ
ซึ่งเราผสมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถูกต้องครับผม
เห็นในที่ชัดนะฮะว่าเราใส่มะนาวแท้แน่นอน
แน่นอนที่ที่ร้านเนี่ยใช้ไม่ว่ามะนาวลูกแปดบาทเราก็ต้องเป็นมะนาวแท้
ต้องเป็นมะนาวแท้เห็นจากตรงนี้นะฮะเราเห็นว่าเนื้อของมะนาวมันมีเต็มไปหมดเลยนะฮะในนี้เราก็มีอะไรน้ำปลามะนาวน้ำตาล

ตอนนี้ก็พร้อมที่รับประทานกับเมนูบะหมี่ หมูหวานต้มยำไข่ออนเซ็นนะเดี๋ยวผมไปรอข้างนอก

ตอนนี้ก็พร้อมนะครับที่จะรับประทานเมนูดังของร้านบะหมี่หมูหวานต้มยำไข่ออนเซน แถมข้างๆมาด้วยนี่เมนู ใช่ครับผม
อันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำน้ำ มันแตกต่างไงครับพี่ครับ
ต่างกันที่ท็อปปิ้งครับผมอันนี้เป็นท็อปปิ้งหมูหวานอันนี้เป็นท็อปปิ้งของเครื่องก๋วยเตี๋ยวทั่วไป
พี่กรบอกว่ามากินร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูหมูเนี่ยไม่อยากให้ปรุงเพราะเราปรุงสำเร็จมาให้เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวถ้างั้นลองชิมแล้วกันว่าจะเป็นอย่างที่พูดหรือเปล่า มา โอเคครับผม
เราควรจะทำให้มันแตกอย่างนี้นะให้มันผสมผสานกับตัวเส้นนะ

กลิ่นหอมของถั่วลิสงคั่วนี่มันขึ้นแตะจมูกเลยเนอ

ความหวานที่ไม่หวานจนเกินไปของหมูหวาน

ทำให้เมนูจานนี้เป็นเมนูยอดนิยมนี่ไม่แปลกใจเลยนะครับผมอะนี่เมนูนี้
ผ่านไปแล้วเดี๋ยวลองชิมแบบน้ำดูบ้าง นะ ใช่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นบะหมี่
น้ำก็เป็นเป็นยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งของที่ร้านเหมือนกัน อีกเมนูฮิตนะ
อันนี้ก็คือรสชาติต้มยำหมูเลย อันนี้สิ่งที่แตกต่างคือมันมีความหวานของหมูหวานเข้ามาเท่านั้นเอง ครับผม

ปัจจุบันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูนี่เปิดมากี่ปีแล้ว?
ครับผมเราเปิดในปีนี้ปีที่สามยังปีที่สี่นะครับ

ที่นี่ก็จะเป็นสาขาศาลาแดงหนึ่ง นะครับครับ

แดงเข้าทางศาลาแดงเลี้ยวขวา

อยู่ใกล้ๆกับตึกทิสโก้นะครับ ครับผม อ่า

แต่ว่าต้องอยู่ในส่วนที่เราคิดว่าโอเคคือ

รสชาติของน้ำยำสูตรพิเศษของทางร้านเข้มข้นกลมกล่อมลงตัวอยู่แล้ว
แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหน เพราะช่วงหน้ามีบะหมี่ชามยักษ์รอเราอยู่พัก